เป็นนุ่มชาวลาวเสพยาเสพติดอีกแล้ว
แต่คราวนี้ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองคนเดียว
เสพยาเสพติดแล้วก็มีอาการเมาคุ้มคลั่งค่ะ
ใช้มีดนะคะไล่ฟันชาวบ้านไล่ฟันทหารแถวนั้น
ต้องออกมาระงับเหตุกันจ้าละวันสุดท้าย
มีผู้บาดเจ็บสามคนด้วยกันในเหตุการณ์นี้ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ชายคนนี้แหละค่ะที่เมายาแล้วก็คุ้มคลั่งทำลายกล้องวงจรปิด
เป็นปั๊มน้ำมันถนนนาเกลือตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานีนะคะ

เพราะว่าเห็นว่ามีทั้งมีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันแบบนี้เลย
คือไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไม่ฟังใครด้วย
เอาแต่ใช้มีดวิ่งไล่ฟันคนอื่นทั้งทหารทั้งชาวบ้าน
พลทหารนรงศักดิ์รัตนภูมิบาดเจ็บที่แขน
เพราะว่าเข้ามาระงับเหตุแล้วก็ถูกฟันเข้าที่แขนค่ะ
เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ของผู้ก่อเหตุ
แต่ว่ายังค่ะยังไม่สิ้นฤทธิ์
นี่ก็คือพยายามจะขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
แล้วก็ยังพยายามที่จะไล่ฟันคนแถวนั้นอยู่
ที่ก็เลยต้องตัดสินใจยิงอีกนัดหนึ่งนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย คือ แรงเยอะมากเนี่ยโดนเข้าไป ที่แขนอีกที นึงทุกคนก็ช่วยกันนะทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ สุดท้ายก็เป็นจังหวะเข้าชาร์จ อื้อ ฮือ โอ้โ ฮ
แล้วก็โดนยิงไปอีกนัดหนึ่งจนล้มถึงจะสามารถเข้าควบคุมตัวได้ค่ะ
กระสุนเนี่ยนะคะที่นัดที่สองที่ยิงเพื่อจีระงับเหตุเนี่ย
ฉลาไปโดนอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตอุยไขพันธ
แล้วก็จ่าสิบเอกกฤษดาศักดิธรณีบาดเจ็บที่ขาด้วยเหมือนกัน
ก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะ
ส่วนชายคนนี้อย่างที่บอกว่าพอถูกควบคุมตัวแล้วเนี่ย
ทางด้านเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บขึ้นรถไปเลย
เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน
สอบสวนเบื้องต้นค่ะก็พบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวลาวนะคะ
อายุประมาณสามสิบปีเป็นลูกเรือประมง
สาเหตุที่คุ้มคลั่งแบบนี้ก็คือเสพยาบ้าจนเมานี่แหละค่ะ
โอ้โห ยังฤทธิ์เยอะ
เพลกจะไปเอารถจักรยานยนต์อีก
ใช่แล้วยังมีแรงที่จะแบบว่าไล่ฟันเจ้าหน้าที่ต่อได้
คือสารกระตุ้นประสาทนะคะพวกยาเสพติดต่างมันก็ทำให้
ลืมความเจ็บไป ยังเมาอยู่ ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างที่บอกยาเสพติดให้โทษภาพข่าวเห็นกันทุกวัน